ขอให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณแตงโมนิดากับคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
เพราะว่าประเด็นนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะว่าโอ้โหสนิทกันมากเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยเป็นเพื่อนสนิทด้วย
ความสัมพันธ์คือเขาเคยทะเลาะกันไหมเขามีปัญหาอะไรกันไหมสนิทกันขนาดไหน
วันนี้ทีมข่าวของเราได้รับการเปิดเผยจากแอนนาฮิปโปนะคะเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยสาเหตุที่พวกเธอเข้าไปดูแลเป็นผู้จัดการของคุณแตงโมอีกคน
เป็นเพราะว่าแตงโมเป็นคนชวนค่ะ ชวนเพราะอะไรเพราะหลังๆกระติกงานยุ่ง ครับ
กระติกเตรียมจะไปทำงานประจำอยู่แล้ว แอนนาก็รับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยหางานให้
ก็เป็นพวกงานรีวิวงานอีเวนต์นะเพราะว่าเธอถนัด กระติกก็ดูแลงานละครไปก็แล้วกัน
หลังจากนั้นนะคะคุณแอนนาก็ทักไปถามกระติก แต่กระติกตอบว่ายังไงรู้ไหมคะ
คุณแอนนาบอกอึ้งไปเลยคุณกระติกพูดกับคุณแอนนาว่า
ก็ถ้าแอนนามาเป็นผู้จัดการให้โมแล้วติกจะได้เงินจากไหนอะ
นี่ค่ะ ติกจะเอาอะไรกินน่ะ ครับ หลังจากนั้นนะคะมีรอยร้าวระหว่างคุณแตงโม
คุณกระติกและคุณแอนนาเรื่อยเรื่อยคืนก่อนวันเกิดเหตุนะคะ
คุณฮิปโปเล่าให้ฟังว่า สองทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที คืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ครับ
ก็คือวันที่เกิดเหตุอะเนาะ คุณแตงโมไปล่องเรือเนี่ย อ่า
ยังคุยคอนเฟิร์มงานวันรุ่งขึ้นกับคุณแตงโมอยู่เลย ครับ
ดังนั้นคุณแตงโมไม่มีทางอยากจะกลับดึก ไม่มีทางดื่มไวน์จนเมา
เพราะวันรุ่งขึ้นต้องไปร้องเพลงในรายการของเจ๊คิมกินรอบวง
ก็คือของคุณเจนิเฟอร์คิมอะค่ะ และคุณแตงโมอยากร้องเพลงมาก
คุณแตงโมเขาอยากเป็นนักร้องบอกอยากเป็นนักร้องมากกว่าอยากเป็นดาราอีก
ดังนั้นเขาไม่มีทางที่จะเที่ยวแบบโอ้โหดื่มวายปล่อยตัวปล่อยใจขนาดนั้นแน่นอน
ส่วนเรื่องคดีความที่มันใกล้จะคลี่คลายแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เชื่อว่าวันนี้เป็นวันพระก่อนออกจากบ้านตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้คดีของคุณตังโมได้บทสรุปสักที
คุณแอนนาบอกว่าเชื่อว่าคนอย่างแตงโมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้แน่นอนค่ะ
เขาไม่ได้มีงานเยอะขนาดที่ว่าจะเลือกได้ขนาดว่าจะเมาหัวลาน้ำแล้วไปงานอีกวันแบบเมา
แฟนนุ่มคุณแตงโมเนี่ยไปให้ข้อ
มูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี แล้วเมื่อวานนักข่าวสัมภาษณ์เนี่ย คุณโมอามีนานี่บอกว่า
ไม่ขอเจอหน้ากระติก เพราะถ้าเจอคงเข้าไปบวก
เมื่อวานพูดเอาไว้นะฮะ เอ๊ะเรามีเสียงเมื่อวาน

ช่วงที่คุณโมอามีนาให้สัมภาษณ์อยู่

ถามเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลต่าง
แล้วก็ถามไปถึงเรื่องของคุณกระติกอะไรด้วยนะครับ
เขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวคุณตังโม
เกี่ยวกับท่าทีต่างของคุณกระติกที่ออกมา
ที่ดูเหมือนแบบแม่มันตกลงพูดจริงไม่จริงแบบไหนอะไรยังไง

เราถือว่าเรารู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วนะตอนนี้
เอาเลยอะค่ะอยากพูดอะไรพูดเลยรู้หมดแล้ว

แต่ว่าแค่รอให้ความถูกต้องมันออกมาเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าวันนี้โมอยู่โมจะอาจจะเจอเขาโมจะอยู่เจอไหมอะหรือว่าไง เพราะว่า หรือไม่ได้อยากจะฝากถาม เขาไหมอะ เอา ไม่เจอค่ะไม่ ไม่เจอดีกว่าเจอเจอเดี๋ยวบวกนะ พร้อมบวกไม่ขอเจอเลยใช่ ไหม คะโม

หมายของโมคือเมื่อวานคนถามหาถึงพี่กติกใช่ไหมว่า
เจอไหมจะเจอไหมถามไม่หยุดโมก็เลยบอกว่าพี่ถ้าเกิดเจอพร้อมบวกเลยนะคือ ไม่ใช่ว่าเราเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้แค้นอะไรเขาแต่เราแค่เราอาจจะมีคำถามในใจของเราโมพยายามหาความถูกต้องให้พี่โมโมพยายามหาหาความยุติธรรมความถูกต้องจริงๆพอเราเห็นว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องฉันก็
พร้อมบวกไงฉันพร้อมไฟเต็มที่เลย แต่ที่ฉันไฟฉันไม่ได้ไปไฟกับอำนาจใครที่ไหน อืม
หรือว่าไม่ได้จะไปต่อสู้กับใคร แต่ข้อเท็จจริงอะไรต่างๆนานาโมรอตำรวจ
โมก็ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่โมเก็บไว้ทุกอย่างให้มันเป็นข้อมูล
อ่าวันนี้เราเลยถามคุณโมอามีนาอีกรอบนึง

เนี่ยคุณโมมีนาก็เลยชี้แจงให้ฟังแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับคนในวงการบันเทิง
ที่สนิทกับคุณแตงโมนิดาอีกคนนึงนะคะ
ครับพี่พศค่ะพี่พศอานนท์ อย่างล่าสุดเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดอะ
มาตอนต้นปีคุณตังโมยังหอบดอกไม้ไปยินดีกับพี่พศอยู่เลยนะคะ
ครับ พี่พศเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าเท่าที่รู้จักแตงโมมา
เป็นคนตลกโปรกฮามีจริตของสาวประเภทสอง
เพราะว่ามีเพื่อนในวงการบันเทิงเป็นสาวประเภทสองเยอะ
โมกับกระติกสนิทกันมากทุกครั้งที่มีเรื่อง
แตงโมจะออกมาปกป้องกระติกค่ะ
อืม อ่าใช่ครับ คุณกติกเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะ แต่พี่พศบอกว่า
ทุกครั้งที่มีเรื่องคุณแตงโมจะออกมาปกป้องคุณกติก
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เหมือนอย่างที่โพสต์เอาไว้
เชื่อว่าแตงโมไม่เอาไว้แน่
เท่าที่รู้จักนิสัยแตงโมอีกไม่เกินเจ็ดวัน
รอนิดเดียวเชื่อว่าใครทำอะไรไว้กรรมตามสนองแน่
ถ้ามันเป็นเรื่องฆาตกรรมแตงโมเขาไม่เอาไว้แน่นอน
เพราะว่าแตงโมเขาเป็นคนไม่ยอมคนอยู่แล้ว
แต่ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุแตงโมก็มาแสดงให้เห็น
มาช่วยทำให้เห็นหน่อยว่าว่ามันคืออุบัติเหตุ

ตอนนี้คือไม่อยากให้ทุกคนแบบคิดว่าไปด้านใดด้านหนึ่ง
เพราะว่ามันมันมันมันก็ต้องรอดูสำนวนจากตำรวจด้วยว่าเขาจะว่ายังไง
นี่พี่พศอานนท์นะฮะ ใช่ค่ะ